และบี้ก็บี้ก็โตแล้วบี้ก็
บี้พร้อมที่จะรับผิดชอบบี้พร้อมที่จะก้าวขึ้นมาชีวิตอีก step หนึ่ง

พี่เชื่อว่าบี้เป็นหัวหน้าครอบครัว
ในครอบครัวที่ดูแลคุณพ่อคุณแม่อยู่แล้ว
พี่ไม่ใช่ว่ามีลูกเพิ่มมาอีกคนนึงแล้วผู้หญิงที่ผมรักอีกคนนึงผมจะดูแลไม่ได้
ก็ขอให้คุณพ่อคุณแม่ของกิฟ และญาติพี่น้องทุกคนนะครับ
วางใจผม ผมจะดูแลกิฟให้ดีที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้
และขอบคุณผู้ใหญ่ ขอบคุณองค์กร ขอบคุณ ขอบคุณทีมงานที่ support บี้มาตลอด ห้า ปี
ทำให้ผมมีทุกวันนี้

และวางแผนกับชีวิตวงการบันเทิงและชีวิตคู่
และครอบครัวของผมให้ดีที่สุดครับ

คุณทำให้การแต่งหน้าของฉันไม่มีความหมายเลยค่ะ
สำหรับกิฟนะคะกิฟก็
กิ๊บคงต้องขอบคุณครอบครัวก่อนนะคะ
แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับกิฟ
เออ เขาเข้าใจ